วันนี้สวัสดีแบบไม่ยกมือนะคะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยากชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวภาคตะวันออกกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าคลื่นลมสงบมากฝนก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ
เป็นการหนีสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมภาคเหนือกับภาคกลางมาเที่ยวที่ภาคตะวันออกค่ะ
และวันนี้นะจะบอกว่าพื้นที่อื่นถ้าไม่ใช่ภาคตะวันออกและภาคอีสาน
ฝนเยอะกว่าเมื่อวานแหมมันมายังไงนะฝนเนี่ยตอนแรกก็โอ้ยความหนาวคลืบคลานเข้ามา
เอาอย่างนี้ละกันมันต่อเนื่องกันค่ะความหนาวเขาคลืบคลานเข้ามานู่นให้ดูทางนู้นนะคะ
จะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศลาวมีความเขียวเข้ามา ลมหนาวเนี่ยเข้ามาจากประเทศจีน
และช่วงที่เขาพัดมาเนี่ยนะคะเขาดันดันหย่อมฝนมาจากเวียดนามให้เข้าสู่ประเทศไทยในวันนี้นี่มาแล้ว
จะเห็นว่าฝนวันนี้เยอะขึ้นมากกว่าเมื่อวานแต่ไม่ได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า
เช้าเนี่ยค่ะไม่มีเมฆฝนเลยตรงไหนก็ไม่มีแหละแต่พอช่วงบ่ายและบ่ายเกือบเย็นเลยนะนู้
สี่โมงเย็นค่ะฝนมาแล้วเพราะว่าหย่อมฝนที่ลมหนาวเขาดันมาจากเวียดนามมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยช่วงสี่โมงเย็น
เป็นฝนฟ้าคะนองด้วย ภาคเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนนะคะ
ยกเว้น ภาคอีสานภาคอีสานตอนล่างน่ะไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่รวมถึงภาคตะวันออกนอกนั้นฝนฟ้าคะนองเยอะเลยวันนี้
ส่วนการท่องเที่ยวทะเลบางพื้นที่นะมันก็มีฝนแต่คลื่นลมเนี่ยดูสงบมากเลยนะคะทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
พอพูดถึงเรื่องของความร้อนวันนี้เหมือนเดิมเลยก่อนฝนตกอากาศร้อนอบอ้าว
แต่พอผ่านช่วงเย็นไปเรียบร้อยแล้วฝนเกิดขึ้นแล้วอากาศเย็นขึ้นนะคะอุณหภูมิไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียสค่ะ
พอเห็นดาวแบบนี้แล้วดาวก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ดาวอยู่ที่ภาคตะวันออกค่ะนอนอาบแดดแบบเนี้ย
อยากให้คุณผู้ชมไปเที่ยวที่อื่น จะได้ไม่ต้องมาแย่งที่กันเนี่ยค่ะ ไปที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ เชียงใหม่ปกติเขาก็ไปแต่ดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์ไปเที่ยวที่อื่นบ้างไหม
เขื่อนแม่กวงค่ะในอำเภอดอยสะเก็ดที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละเขาบอกว่าสวยไม่แพ้ดอยอินทนนท์เลยตอนเช้าๆไปดูทะเลหมอกตอนเย็นๆกลับมาชมพระอาทิตย์ตกอีกรอบเที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ
เวลาไปเที่ยว ใครจะปฏิเสธว่าไม่ได้จอดรถซื้อกาแฟ ไม่มีเป็นไปไม่ได้ค่ะ นี่พาไปชิมกาแฟกันหน่อยเป็นกาแฟต้มโมกาพอตอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอ้าแล้วจะอร่อยทุกแก้วไหมล่ะพ่อค้าบอกว่าชงจากใจอร่อยทุกแก้วอยู่แล้วนะคะเป็นพ่อค้าอารมณ์ดีชื่อร้านไปเรื่อยพูดมาตั้งนานอยู่ไหนล่ะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะชงใหม่ๆหอมๆชงสดใหม่ทุกแก้ว หอมอร่อยขายที่ตลาดผู้เตยนะคะเจ้าของร้านบอกว่าเน้นมิตรภาพไม่เน้นขายค่ะก็เลยขายบ้างไม่ได้บ้างแต่รับรองว่าถ้าได้
ชิมแล้วจะติดใจเพราะชงจากความ